สรุปคุณได้เคยไปปากดีอะไรกับคนชื่อตั้มไว้ไหม
ไม่กล้าสู้คนครับไม่งั้นไม่งั้นไม่งั้นจะไม่โตมาขนาดนี้นะ

เพราะว่าเนี่ยค่ะมีแม่ค้าขนมเค้กคนหนึ่งกำลังอุ้ย
ทำเค้กหั่นเค้กอยู่ดีโดนฟันเข้าไปกลางหัวค่ะ

มึงไปปากดีอะไรกับตั้มไว้
พี่ตั้มเขาสั่งให้กูมาทำมึงเนี่ย

ตั้มสั่งมาเขาว่าอย่างนี้เป็นชายชะกันสองคน
รุมกระทืบชกหน้าเอาหมวกกันน็อกฟาด
แล้วฟันหัวผู้หญิงคนเดียวอะค่ะ

ผู้ชายสองคนทำร้ายผู้หญิงหนึ่งคนนะคะ
นี่คือคุณแนนนะคะคุณแนนอายุยี่สิบเก้าปี

อยู่ริมถนนตาคลีพัฒนาอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
คุณแนนเล่าเรื่องนี้โพสต์เรื่องนี้ไว้ในเฟซบุ๊คส่วนตัวบอกว่า
ตุลาคมที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานนี้เนาะ
มีชายชะกันสองคนอายุประมาณสามสิบปี

ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าร้านของเธอ
แล้วก็ถามน้องสาวเธอว่าแนนอยู่ไหม
น้องก็เลยมาเรียกเธอในห้องนอนเพราะนึกว่าลูกค้ามา

ชายชะกันคนที่หนึ่งที่ยังใส่หมวกกันน็อกอยู่ก็ด่าเธอเลยบอก

โกนถามบอกมึงเป็นใคร
ผู้ชายคนเดิมที่ตะโกนถามก็เดินเข้ามาแล้วชกที่หน้าของแนนเลย

ฟาดเข้าไปที่หน้าของแนนอีกรอบนึง

ก็เอามีดฟันเข้าไปที่กลางหัวเธอจนเธอล้ม
ไม่พอนะคะกระทืบเธอซ้ำอีกอะ

ตอนก่อเหตุเนี่ยมีพยานเห็นเหตุการณ์ ครับ

หน้าลูกวัยสองขวบลูกก็ทำได้แค่นั่งร้องไห้จ้าเลยนะคะ
หลังจากนั้นคนก่อเหตุก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป
แผลเธอเนี่ยยาวสิบเซนเย็บสิบเข็ม

ตอนที่เขาเข้ามาคนที่เขาทำร้ายคนแรกอะ
เขาบอกว่ามึงทำอะไรพี่ตั้มมึงพูดอะไรพี่ตั้ม
มึงด่าแล้วให้กูมาประมาณเนี้ยเหมือนแบบกูด่า
มึงด่าอะไรเขาเขาให้กูมาทำมึงเนี่ย
มึงปากดีอะไรใส่เขาอะไรอย่างเงี้ย

ทีมข่าวก็ถามว่าแล้วรู้จักคนชื่อตั้มไหม

คนชื่อตั้มคือใครแล้วคุณไปมีเรื่องกับใครหรือเปล่า

สามอาทิตย์ก่อนเธอจอดรถอยู่หน้าร้านกำลังขนเค้กลงที่ร้านเป็นเค้กประมาณหนึ่งร้อยปอนด์นะคะ
เธอก็ยอมรับแหละว่าเออจอดรถหน้าร้านมันก็ทำให้แบบการจราจรติดขัดอะเนาะ
กระทั่งผู้ชายคนหนึ่งลงมาจากรถสั่งเธอบอกว่าคุณย้ายรถเดี๋ยวนี้คุณเห็นไหมว่ารถมันติด
แล้วเขาอ้างตัวด้วยว่าเขาเป็นตำรวจเธอบอกว่าเขาแสดงตัวว่าเขาเป็นตำรวจ
บอกว่าขนมเค้กมันใกล้ขนจะเสร็จแล้วเธอเลยไม่ย้ายเธอบอกไม่ย้ายจะเสร็จแล้ว
ทะเลาะกันนิดหน่อยทะเลาะกันได้แป๊บหนึ่งผู้หญิงคนนึงก็ลงมาจากรถของผู้ชายคนนั้นแหละ
เข้ามาต่อว่าแล้วก็ปะทะคารมกับเธอเธอก็ไม่ยอมเหมือนกันต่างคนต่างก็ตอบโต้
สาดวาจาสาดวาทะกันไปผู้หญิงคนนั้นโมโหเปิดแมสออกมาเลยคุณ
แล้วพูดคำว่าจำหน้าฉันไว้ให้ดีนะฉันอยู่ตาคลีเซ็นเตอร์
คุณแดนก็ตอบกลับบอกเออ ฉันก็อยู่ตรงนี้นี่แหละ เท่านั้นแหละค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเลย
เขาอย่างนี้ เขาบอกมึงเก็บปากข้าวเหอะอย่างเงี้ยเหมือนเขาก็พูดคำหยาบหนูก็หยาบใส่เขาเงี้ยเขาก็
หนูก็เดินกลับมาร้านเขาก็ขับรถไป
ก็จนเรื่องเงียบไปสักพักหนึ่งแล้วอะค่ะ
ทีนี้ญาติของคุณแนนเล่าให้ฟังว่าจริงก่อนหน้านี้ประมาณสักต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
เห็นผู้ชายสองคนขี่มอเตอร์ไซค์มาวนเวียนอยู่หน้าร้านเค้ก
แล้วก็มาเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ยแล้วพอไปดูกล้องวงจรปิดเจอจริงเนี่ยเห็นไหม
เป็นผู้ชายสองคนขี่รถมาดูหน้าร้านเค้กจริงแล้วคุณแนนบอกโอ้สองคนนี้แหละ
ที่มาฟาดเธอมาต่อยเธอกระทืบเธอแล้วก็เอามีดฟันหัวเธอนี่คือคนก่อเหตุเลย
ก็เลยเอาคลิปนี้ไปแจ้งความที่สพตาคลีเพื่อที่จะให้จับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้
ล่าสุดสารวัตรสอบสวนสพตาคลีบอกว่าตำรวจเนี่ยแจ้งไปสามข้อหาแล้วนะ
เพราะรู้อยู่แล้วนี่หน้าชัดขนาดนี้ข้อหานักนะคะสองคนร้ายโดนพยายามฆ่า
บุกรุกเคหสถานแล้วก็ทำลายทรัพย์สินเห็นว่าเป็นคนในพื้นที่ด้วย
ตอนนี้ออกหมายเรียกทั้งสองคนมาสอบปากคำแล้วนะคะ
ถ้าไม่มาตามหมายเรียกก็อย่างที่รู้กันหมายเรียกครั้งที่หนึ่งไม่มาจะออกครั้งที่สอง
หมายเรียกครั้งที่สองไม่มาเขาออกหมายจับเลยนะคะ
ส่วนกรณีที่ว่าจะมีบุคคลอื่นอยู่เบื้องหลังไหม
จากคำกล่าวอ้างที่บอกว่าพี่ตั้มเขาสั่งกูมาทำมึงเนี่ย
ตั้มคือใครตั้มมีตัวตนจริงแล้วสั่งจริงไหม
เดี๋ยวตำรวจจะต้องมีการสอบปากคำคนร้ายก่อนเพื่อขยายผล
ตอนนี้เนี่ยทางคุณแนนเองก็ทยอยนำภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งที่
จากบ้านพักจากที่ร้านอะไรแบบนี้มอบให้ตำรวจไปหมดแล้ว
เพื่อใช้เป็นหลักฐานประกอบสำนวน
ดูภาพนี้นะฮะคุณผู้ชมวงจรปิดเนี้ย
คือผู้ต้องสงสัยสองคนนั้นซึ่งคาดว่าเป็นคนก่อเหตุแหละ
ขี่รถวนมาแล้วจุดนี้เป็นบ้านของคุณแนน
ไม่ใช่ร้านเค้กนะ แต่ตัวคุณแนนเนี่ยกินนอนอยู่ที่ร้านเค้ก
ซึ่งอยู่คนละจุดกันวนมาแล้วถาม บ้านแนนเปล่า ค่ะนี่
โดยถามเสียงนิ่ง ๆ เหมือนคนถามทางอะ
เพราะว่าถ้าคุณมิ้นคุณผู้ชมดูนะจะมีผู้ชายที่อยู่หน้าบ้าน
เขาบอกว่าผมก็คุ้นหน้าเขาอยู่เหมือนกันเพราะว่าเคยตีไก่ด้วยกัน คุ้น คุ้นคุ้น อ๋อเห รอ
คุ้นดังนั้นพยานเนี่ยค่อนข้างจะแน่นหนาแหละ
พอมาวนตรงนี้เสร็จแล้วอ๋อไม่ได้อยู่ที่บ้าน
ไปร้าน ก็เลยไปที่ร้านก็เลยเป็นอีกวงจรปิดหนึ่ง
ลองดูก็ได้ครับตอนที่เขาแบบผ่านหน้าร้านพระเครื่อง
เพราะว่าร้านอยู่ตรงข้ามไง แล้วพอมั่นใจว่า นี่ไง
เห็นไหมมองอย่างนี้เลยมองเหลียวหลังเลยนี่
มองเข้ามานั่นคือร้านเค้กนะพอชัวร์ปั๊บโอเค
เหมือนล็อกเป้าแล้ว ก่อเหตุตามต่อครับเรื่องนี้ อืม ค่ะ